วันนี้ค่ะเรื่องของ Dead Stock สต็อกที่ตายแล้วเป็นยังไง
ไปติดตามกันเลยค่ะกับคุณเรือนขวัญขุนวงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอเอาใจ vintage lover กันสักหน่อยนะคะ

ด้วยน่าสนใจทีเดียวจะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ
Dead stock เนี่ย มันคือสินค้าที่คงค้างในคลังอยู่ก่อน
มันหมายรวมไปได้ตั้งแต่ทั้งอะไหล่รถยนต์เสื้อผ้าหรือว่า

ผลิตภัณฑ์วัตถุบรรจุภัณฑ์ต่างๆ
อะไรก็ได้ที่มันเคยขาย อยู่ในท้องตลาดแล้วมันมีส่วนหนึ่ง ที่ยังคงค้างสต็อกอยู่แล้วก็ขายไม่ได้อีกเลย

สภาพยังคงเดิมอะละกัน อาจจะเก่าไปตามกาลเวลา แต่ยังไม่เคยถูกใครใช้เลยอะไรเงี้ย
บางทีซีลอยู่ในถุง ก็ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับการเก็บประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเก็บไว้ในตัวเราถึงแม้จะเป็นมันจะเป็นแค่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ตาม
เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเคยไปอยู่ที่ไหนมา มันเกิดมาจากตรงไหน มันอยู่มาได้ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ใน
วันนี้เรากลับมาเปิดกล่องมาแล้วมันก็ยังคงใหม่นะเหมือนวันที่มันออกมาจากโรงงานผลิต มันเป็นความชื่นใจอย่างแรงมาก วินเทจไม่ใช่แฟชั่นนะมันก็ ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนที่เราจะ จะจะจะบอกกันว่ามันเป็นแฟชั่น

แต่พอ พอเวลามันผ่านผ่าน
แล้วเรากลับไปมองสิ่งเหล่านั้นเหมือนความจำวัยเด็ก
ก็เห็นคุณแม่บ้างเห็นสังคมแวดล้อมบ้าง
พอเราได้หยิบจับมาแล้ว เรารู้สึกมีความสุข
ผมว่าถ้าเกิดชอบจริงแล้วก็ไปหาข้อมูลกับมัน
ผมว่าก็ถือว่าก็ดีนะก็สนุกสนานกับชีวิต

ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย

เพราะว่ามันก็ราคาแพงนะของพวกนี้

แต่กับกลุ่มคนบางกลุ่มกลับมาชอบสินค้า
ที่เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆ

คือบางอย่างถ้าเขาตั้งใจดี

สิ่งที่เขาได้มาแล้วเขามีความสุข
แต่เผอิญว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะต้อง อดออมบ้าง

ถ้าเขายังประพฤติตัวในสิ่งที่ว่า

เพื่อแม่ทำดีเพื่อพ่อทำดีเพื่อตัวเอง

เล็กที่เขาชอบกางเกงยีนตัวละแสน
แต่ถ้าเขาไม่ได้ไปขโมยเงินคนมา

บางทีถ้าเรารู้สึกว่าแค่รักเนี่ย
Deadstock มันเป็นจุดหมายปลายทางที่สูงสุดอะใช่
แต่บางทีถ้าด้วยการเงินที่มันไม่เพียงพอ
เราตอบกลับมาที่มันไม่จำเป็นต้องเดส

ใช้ชีวิตจริงไม่ต้องลำบากกระตุ้งสตางค์
เก็บเงินไว้กินข้าวไม่ต้องกินมาม่า

ก็คือฉันมีฉันเล่นเสื้อตัวนี้บางทีก็อาจใส่เพื่อโชว์เพื่อน
หรือบางทีก็คือเหมือนกับว่า เพื่อสังคม
เพื่อสังคมของเขาว่าว่าฉันเป็นคนเล่นของ

ก็ไม่เห็นจะมีไม่ได้มีคนเล่นของเยอะขนาดนี้

ไม่แน่ใจว่ายุคหน้าก็อาจจะไม่ได้เป็นเทรนด์

แฟชั่น dreadlock ผมไม่จำกัดความว่า dreadlock เป็นแฟชั่นดีกว่า
เป็นของที่ส่วนใหญ่คนจะซื้อมาเพื่อเก็บ
แล้วก็เก็บไว้เก็บไว้ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์
แล้วก็เก็บไว้ต้องในความรู้สึกมากกว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่คนที่ซื้อของ dead stock เนี่ย

จะเอามาชื่นชมเก็บไว้

มันมี มันมีมูลค่า มันมีคุณค่า

ก็เกิดการแบ่งปัน
การเก็บรักษาการดูแลรักษาอะไรอย่างนี้
ของทุกอย่างก็หายากขึ้นนู่นนี่ขึ้น
มีจำนวนน้อยลงเพราะผุพังไปบ้าง
เป็นสิ่งที่แบบผมเคยฝันในตอนเด็ก

เมื่อโตขึ้นผมก็ตอบสนอง

ไว้ตู้ในตู้เสื้อผ้าที่บ้านมัน

แต่เขาก็ได้ประวัติศาสตร์การเรียนรู้มาเขา

ความสุขของ collector ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
ฉะนั้น ผมว่ามันวัดไม่ได้เลย
สิ่งเหล่านี้มันคือความสุขของแต่ละบุคคล
จงทำความสุขนั้นให้เกิดขึ้นวันนี้
ถ้าคุณชอบมันคุณก็แค่เอามาใส่
ถึงจะ deadstock หรือวินเทจหรือของใหม่
ถ้าผมว่าถ้ามันมีถ้ามันมีเสน่ห์ของมันแล้วเรารักมันจริงๆ
ผมว่าทุกอย่างมันก็มันก็ต้องมีคุณค่า
สำหรับสำหรับเราทางใจหมด